ฝนตกฟ้าร้องแบบนี้ไปเข้าวัดกันดีกว่า
เพราะว่าวัดแห่งนี้เนี่ยนะโอ้โหคนเขามาเยอะมากเลย
นี่ก็วันที่ยี่สิบสี่นะคนก็เยอะนะเขามากันเป็นร้อยคนเลย
ปกติเราไปวัดนี้เราจะไปเสี่ยงเซียมซียักษ์คุณผู้ชม

แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะพาไปดูซิว่าคนร้อยกว่าคนเนี่ยเข้ามาที่นี่กัน
มาทำอะไรแล้วมาทำไม
นิ่งนองนิ่งนองนิ่งนองนองนองนองนองนองนองอย่างเงี้ยค่ะคุณ เขาเล่นดนตรีปี่พาทย์ ฮะ คือ คุณจะทำเสียงทำไม มันมีเสียงอยู่แล้ว ไม่ต้องเหรอ เอาก็ไม่มีเสียง อยา กช่วยอยากให้มันมีดนตรีไทยเข้ามา เอ้าแต่ที่เขามาเล่นดนตรงดนตรีอะไรกันอย่างเงี้ยนี่คือวงปี่พาทย์กำลังบรรเลงพร้อมกับนางรำเหล่านี้นะคะเขาร่ายรำกันอย่าง

ก็ว่ากันไปนะคะเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า
วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนแห่กันไปแก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แก้บนพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีที่สุพรรณบุรีเนี่ยนะ
แล้วก็มีไปแก้แม่สบายทิพย์แล้วก็แม่ตะเคียนทอง
ภายในสาลาของวัดไผ่แขกนั่นเอง
หลังจากงวดที่ผ่านมาเนี่ยได้รับโชคลาภจากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไป
คุณประพาดาปั้นทองสุกค่ะเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีเลย
เล่าให้ฟังบอกว่าครั้งก่อนเนี่ยนะได้มาบนบานสารกล่าวกับพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเอาไว้ว่า
ถ้าหากได้โชคเนี่ยจะนำนางรำมารำถวายแก้บนนะ
ซึ่งกลับไปก็ได้รับโชคจากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบหลายแสนนะคุณ
เอาสินอกจากนั้นก็ยังมีคุณสมบูรณ์คำโคตรศูนย์นะคะ
พร้อมกับลูกหลานก็นำทั้งหัวหมูที่เราเห็นกันไปหัวใหญ่โตนะ
กุ้งเผาอีกสิบกิโลกรัมไข่ไก่อีก หนึ่งพัน ฟอง
พร้อมเงินสด สองหมื่น บาทค่ะมาแก้บนถวายหลังงวดที่ผ่านมาเนี่ยได้รับโชคไปหลายแสนบาทเช่นเดียวกัน
คุณดูอีกส่วนหนึ่งเขาก็มาแก้บนโดยการจุดประทัดแบบนี้
จุดประทัดถวายเนี่ยเป็นหมื่นนัดเลยนะแก้บนกับหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
หลังจากว่ามาขอให้ได้งานอันนี้คือมาขอให้เรื่องของงานสำเร็จนะ
สำริดผลแล้วก็มาจุดประทัดแก้บนกันไปแบบนี้
ส่วนใครที่อยากจะมาขอโชคขอลาบเรื่องของการงานที่นี่เขามีเคล็ดลับนะ
ช่วงของการจุดประทัดเฮ้ยอะไรหล่นลงมาน้องใบตอง
ประทัดไงประทัดหล่นลงมา นี่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ดูไม่ใช่แล้วน้องใบตอง
ใช่อะไรก็เห็นอยู่ว่าใช่อะใช่เนี่ยใช่เลยดู
เห็นแว๊บ ทัน เห็นแว๊บดูทันไหม
เอองั้นก็พอไม่ต้องดูแล้วคุณชนะดูทัน
คุณผู้ชมจะโกรธไหมเนี่ย มีบางท่านอาจจะดูไม่ทัน
เอาใหม่ดู ใหม่ชัดว่าอะไรล่วงลงมาอะไร นี่
นี่มันจะเป็นไฮไลท์เลยเวลาจุดประทัดไม่ว่าจะยาวกี่เมตรเท่าไหร่ก็ตาม
ต้องรอดูช่วงสุดท้ายเพราะมันจะมีไอ้ใบนี้
ใบนี้หล่นลงมาจากประทัดเนี่ยแหละค่ะก็มีเลขตามที่เห็นอยู่เนี่ย
คราวนี้นะไม่ใช่แค่ดูทันจดทันด้วย
ถ่ายรูปทันด้วย เยอะแยะมากมาย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะบอกเคล็ดลับก็แล้วกันสำหรับใครที่อยากจะมาขอโชคขอลาบ
ที่นี่เขามีเคล็ดลับค่ะก่อนที่คุณจะได้โชคได้ลาบ
หรือว่าก่อนที่คุณจะสมหวังอะไรต่างเนี่ยนะเขาให้ไปขอพร
ที่พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีโดยทำแบบนี้กระซิบข้างหูค่ะ
กระซิบข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าเวลาขอพรให้กระซิบท่านหรือไม่ก็เสี่ยงเซียมซียักษ์ไปเลยแบบนี้
เลือกกันดูก็แล้วกันว่าจะขอพรอธิษฐานกันในรูปแบบไหนนะคะ
แต่ว่าที่วัดไผ่แขกแห่งนี้ก็จะเห็นว่ามีคนมาแก้บนกันเยอะแยะมากมาย
ตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาที่เรานำเสนอกันไป แล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เขานำมาแก้บนกัน
พัดลมก็มีที่เนี่ยวัดแห่งนี้มีเยอะแยะหลากหลายเลยแล้วแต่ว่าคุณจะบนบานสารกล่าวไปว่าอะไร
แต่อย่างที่บอกแล้วว่าไฮไลท์มันคือหลังจากจุดประทัดเสร็จ นั่นเองค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลคนที่เขาโชคดีเขาอาจจะขอพรไว้ได้ตามสมปรารถนาแล้วก็ไปแก้บน

ให้คิดแบบนี้เข้าวัดไปทำบุญให้สบายจิตสบายใจ นะคุณผู้ชมครับเรื่องของการทำบุญมันดีทำบุญได้บุญชาตินี้แต่ถ้าทำสวยแล้วก็สวยชาตินี้
ทำบุญสวยชาติหน้าแต่ทำหน้าสวยชาตินี้

ไม่หรอกในนี้มันจดมาผิด
ผมมาพูดถูกเนี่ยคนจดไหมผมมาจดผิด